ไปที่สวนเมลอนที่จังหวัดจันทบุรี
นี่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมบุกเข้าไปในสวนเมลอนลอยฟ้า
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์แห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี
อยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
มีพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่
เจ้าของคือคุณสืบศักดิ์แผ่นผาหรือพี่โก้ค่ะ
พี่โก้บอกว่าตั้งใจดูแลสวนแห่งนี้นะคะ
แล้วก็ออกแบบให้มันเป็นลักษณะลอยอยู่กลางอากาศ

เขาปลูกเมลอนพันธุ์ต่างห้าสายพันธุ์มีทั้งพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะมีสี่สายพันธุ์คือโค
โมจิ ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนพันธุ์อากาเนะพันธุ์มิโดริพันธุ์อาซาฮีกิโลกรัมละแปดสิบบาทเออชื่อมันคุ้นๆเนาะ ส่วนพันธุ์เนเธอร์แล คิโมจิ มีอะไรอีก เนาะ
มีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะก็คือพันธุ์เอมเมอรัลโกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมคะ สายพันธุ์ชื่อดีดี
ราคาถือว่าใช้ได้นะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ยังไง
เพราะว่ากว่าเขาจะปลูกได้เนี่ยไม่ง่ายใช่ไหมน้องใบตอง แล้วเขาจะบอกอย่างนี้ว่าผลผลิตทุกลูกนะคุณลูกค้าเลือกเองเลย จริง
จ้าชอบลูกไหนไปจิ้มไปชี้แล้วตัดเอาเลย

ก็มาพากันสดชั่งกิโลกันตรงนั้น
ทางสวนรับประกันความหวานกรอบสดสะอาดปลอดภัยนะ

และนอกจากเมลอนสดที่ให้คุณผู้ชมเลือกตัด
เลือกซื้อเลือกกันเองแล้วแบบนี้
เขายังมีอาหารกาแฟขนมของฝากอีกด้วย
ที่สำคัญค่ะทางร้านใจดีมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆตลอดข่าว
มีอะไรบ้างไปฟังเลย
สวัสดีครับแฟนๆรายการตลอดข่าวที่รักทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลอยฟ้าเมลอนฟาร์มจังหวัดจันทบุรี
วันนี้เรามีโปรสุดพิเศษมามอบให้กับแฟนๆรายการตลอดข่าว
เพียงคุณบอกว่าคุณรู้จักสวนลอยฟ้าเมลอนฟาร์มจากการรับชมรายการตลอดข่าว

ย้ำโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ เฉพาะแฟนๆที่รับชมรายการตลอดข่าววันนี้เท่านั้น
แล้วพบกันที่สวนลอยฟ้าเมลอนฟาร์มจังหวัดจันทบุรี
ขอบคุณมากครับ ย้ำนะ วันนี้เท่านั้นนะ ใช่ค่ะ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์เพียงบอกว่ารู้จัก
ลอนฟาร์มแห่งนี้นะคะจากรายการตลอดข่าวนะคะและถ้าหากใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของสวนแห่งนี้ ครับ
เฟซบุ๊กเถียงนาเมลอนค่ะ

อยากจะไปที่สวนเองก็ไปตั้งแต่ สิบโมงเช้า ถึงหกโมงเย็นนะคะ นี่เอามาสอง ลูกเลย

นะแวะไปได้เลยคุณผู้ชมที่จัน

หมดแล้วถามอะไรนี่หมดแล้ว
หมายถึงว่าตัดโรงเรือนทิ้งหรือว่ายังไง
ตัดผมคนทำ คนก็

คุณผู้ชมหลายคนชอบเมลอนอยู่นะที่ส่งมา